แล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับที่จะตัดสินอนาคตครอบครัวของน้องปิ่นจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับว่าจะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับเฉลยสี่ข้อที่อยู่ในมือผมนี่ครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
พร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลย ข้อแรกจากเรื่อง บ้านของเราครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้นะฮะก็คือ
ในภาพมีดอกทานตะวันทั้งหมดกี่ดอก

น้องเน็ตเลือกตอบตัวเลือกที่สามเจ็ดดอก

ถูกข้อแรกนะ ห้าพันบาท

ขอให้ถูกเถอะทุกข้อทุกข้อจะได้ลุ้นเงินล้านกลับบ้าน

พูดถูกครับ

ครอบครัวของน้องปิ่นจากเชียงใหม่

นี่น้องเน็กช่วยไปแล้วหนึ่งข้อ ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปเลยนะครับ
คุณผู้ชมมาลุ้นไปพร้อมกันครับ เลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องร้านกาแฟครับ
และโจทย์สำหรับเรื่องนี้นะฮะ คือนำป้ายชนิดเครื่องดื่มไปติดให้ถูกต้อง
ตามตำแหน่งของเมนูร้านกาแฟคนมีบุญนะฮะ ข้อนี้น้องกล้าวทำได้หรือไม่ได้ครับ
ถ้าติดถูกตำแหน่งนะถือว่าทำได้

เออตำแหน่งถูกด้วยคาปูชิโน่และมอคค่านะครับฝั่งนี้นะครับ
จะเป็นแอปเปิ้ลโซดานะครับแล้วก็แคนเตอร์ลูปโซดาซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นอยู่นะฮะ
บอร์ดที่อ้างอิงอยู่นั่นก็คือบอร์ดที่ร้านจริงจริงนะครับเพราะฉะนั้นน้องกล้าวทำได้

หนึ่งหมื่นบาท

จะสามารถคว้าทุนไปได้เท่าไหร่ในวันนี้
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

โจทย์สำหรับข้อนี้นะฮะมีอยู่ว่า
ให้เด็กสองคนช่วยกันกิน
ภายในเวลา สองนาทีน้องปิ่นจะสามารถทำได้ภายในเวลาหรือไม่ที่เรากำหนดเอาไว้
ถ้าทำได้ข้อสามนี้หนึ่งแสนบาทนะครับน้องปิ่นทำได้หรือไม่ได้
ทำน้ำแข็งด้วยนะฮะ

หนึ่งนาทีสี่สิบสี่วินาที
เพราะฉะนั้นครอบครัวน้องปิ่นนะครับจากจังหวัดเชียงใหม่
ตอนนี้ถูกสามข้อรับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งแสน
เหลืออีกหนึ่งข้อเท่านั้น
เขาจะสามารถคว้าเงินล้านกลับบ้านได้หรือไม่
เชียร์กันครับมาลุ้นกันว่า
จะสามารถทำได้หรือไม่กับข้อสุดท้ายที่เหลืออยู่นะฮะ
คือเรื่องฟุตบอลครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชม
ก่อตั้งในปีใด

น้องนายเลือกตอบตัวเลือกที่สองพศ

ถูก

ถ้าถูกนะพี่ต่ายหนึ่งล้านบาทได้กลับบ้านในวันนี้นะฮะ ลุ้น

โทษโทษโทษ

ผิดนะครับ

ก่อตั้งในปีพศ
วันนี้นะฮะก็พลาดไปเพียงข้อเดียวนะครับ
แต่วันนี้ครอบครัวนะฮะของน้องปิ่นจากเชียงใหม่นะครับ

เงินหนึ่งแสนบาทนี้จะไปทำอะไรกันก่อนครับ
ก็จะปรึกษากันเรื่องค่าเทอมเด็กค่า

ก็ลองคุยกับธนาคารดูเนาะว่าเนี่ยมีเท่านี้นะ
แต่เราไม่ได้หนีเราไม่ได้ไปไหนนะครับ
ก็ลองคุยกันดูนะแม่นะ
แต่วันนี้สิ่งที่แม่มาเนี่ยแม่ได้มาเล่าว่า
ฉันทุกข์แบบนี้นะบ้านที่อยู่กันมาเนี่ย
ก็พยายามที่จะรักษาเอาไว้นะครับ
ถึงแม้ว่าวันนี้นะครับเรามาแล้วเหมือนกับเราเริ่มกันใหม่
นับหนึ่งกันใหม่ครอบครัว
และรวมทั้งรายการของเราก็เปรียบเสมือนครอบครัวของพี่ตายด้วย
ถึงเราจะไม่ได้ช่วยจนหมดหนี้หมดสิน
หรือว่าช่วยจนพ้นวิกฤตไปเลยในวันนี้
แต่เรามาเริ่มต้นกันนับหนึ่งกันใหม่
และฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับช่วยกันสารต่อนะฮะ
ช่วยเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพี่ตายแล้วก็น้องปิ่นจากจังหวัดเชียงใหม่ไว้ด้วย
ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกชีวิตที่มาในรายการวันนี้

ขอบคุณค่ะ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
พบกับผมและโจทย์สี่ข้อ
เงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาททุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะครับ
เกมต่อชีวิตวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป